คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ชาวเน็ตเขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นคลิประทึกแล้วก็มีการระบุข้อมูล
ข้อความบอกว่าเป็นภาพเหตุการณ์สามีใช้น้ำมันราดภรรยาตัวเอง

ทีนี้ภาพนี้หลังจากที่ปรากฏออกมาคนก็แชร์กันเยอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ไปเลยค่ะลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ปรากฏว่าสิ่งที่ชาวเน็ตเขาแชร์กันให้ข้อมูลกัน
กับสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์ไปคุยมามันหนังคนละม้วนเลยนะคะ

คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ลักษณะจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนั้นเป็นร้านขายส้มตำ
อยู่ติดกับถนนไปสอบถามนายสำรองวรโคตรสามีของนางสรร
นางสรรเนี่ยก็คือคนเจ็บสามีก็คือนายสำรอง
นายสำรองเล่าให้ฟังบอกว่านางสรรเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้ากับสามี

หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันเรื่องเงินเงินทองนี่แหละค่ะ
สามีก็เลยชวนให้นางสรรไปขายผลไม้
นางสรรจึงเดินไปซื้อน้ำมันเบนซินมานะคะสองขวดค่ะ
ราฟิกทำให้ดูแบบนี้นะคะเติมใส่รถมอเตอร์ไซค์
กะว่าเดี๋ยวจะไปขายผลไม้แต่ปรากฏว่านางสรรเนี่ย
เอาน้ำมันที่จะไปเติมรถมาราดใส่หัวตัวเอง
พร้อมกับบอกสามีบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าตัวตาย
สามีบอกว่าเอ้าถ้ากล้าทำก็ลองดู
หลังจากนั้นนางสรรก็เดินไปที่ร้านค้า
ซึ่งสามีก็ตอนนั้นก็เดินตามไปด้วยนะ
นางสรรกินเหล้าจนเมาได้ที่ค่ะส่วนสามีก็สั่งต้มมาม่า
นางสรรก็พูดกลับมาอีกบอกว่าเดี๋ยวจะจุดไฟเผาฆ่าตัวตาย
สามีก็เลยตอบกลับไปบอกว่าถ้ากล้าจริงก็ลองทำ
เดี๋ยวจะเอามือถือมาถ่ายคลิป แล้วเดินออกมาจากร้านค้า
นำไฟแชคมาจุดที่ถุงเท้าก่อนแบบนี้ค่ะ
คนขายของที่ร้านซึ่งกำลังต้มมะม่าอยู่
คนขายตกใจผลักนางสันออกมาแล้วก็
รีบไปนำน้ำเนี่ยมาช่วยดับไฟที่กำลังลุกไหม้ติดร่างของนางสรร คือฝากฝั่งของสามีบอกว่าเขาตอนนั้นก็ช่วยนะ
ก็เอาน้ำมาช่วยราดตัวนางสรรช่วยดับไฟนะคะ สามีบอกว่าก็ไม่คิดนะนางสรรเนี่ยจะพูดจริงทำจริง จุดไฟเผาตัวเองแบบนั้น
คือตอนที่สามีพูดท้าทายกลับไปก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าฝ่ายเมียเนี่ยจะยอมทำจะทำจริงแต่ก็ยอมรับว่า
ภรรยาเนี่ยเมียของตัวเองเนี่ยเป็นคนใจจริงพูดจริงทำจริง ทีนี้ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเครียดมากเลยนะ
ทั้งเรื่องของภรรยาที่ได้รับบาดเจ็บเครียดทั้งเรื่องชาวเน็ตตอนนี้ก็ไปประจานเขา
ข่าวที่ออกไปกลายเป็นว่าเขาเป็นคนไปจุดไฟเผาภรรยาของตัวเอง
ทั้งที่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเรื่องจริงเนี่ยนะคะแต่ถามว่าทะเลาะกันไหมที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันแหละค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือเจ้าของร้านขายส้มตำนายคำแปงศรีชัยพล
เขาก็ยังพูดกลับไปเลยนะคะบอกว่าคนเรากว่าจะเกิดมามันเป็นเรื่องที่ยาก
อย่าไปทำเลยแต่จู่นางสรรค่ะก็จุดไฟเผาตัวเอง
แล้วไฟเนี่ยก็ลุกท่วมตัวนางสรรนางสรรวิ่งมากอดเขา
เขาบอกว่าตอนนั้นตกใจมากสะบัดหลุดเลยนะ
บัดนางสรรออกจากตัวเพราะกลัวว่าไฟจะมาลุกไหม้ติดตัวเองด้วย
จากนั้นวิ่งไปตักน้ำมาช่วยดับไฟที่กำลังไหม้นางสรรนะคะ
นางสรรตอนนั้นไม่ได้มีการส่งเสียงร้องเอะอะโวยวายหรือขอความช่วยเหลือ
นั่งเฉยนั่งนิ่งนั่งนิ่งคือเจ้าของร้านขายส้มตำบอกว่าถือว่าใจกล้ามาก
เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เผาตัวเอง แล้วคุณพี่บอกครับเขาไปว่ายังไงครับ ผมก็บอกว่า เอ้าถ้าใจก็ลองดู ผมก็เดินกลับมา ตอนแรกก็ตรงนี้แหละ ผม ไม่นึกว่าจะเป็นจริง
ผมก็กลัวยังเหมือนกัน ก็นึกว่าจะไม่จริงอย่างนั้น
ผมก็ไปด้วยกันที่ร้าน พอผมกลับมา ผมก็วิ่งไปจากตรงนี้เลยเห็นไฟลุก
ก็ไฟไหม้ตามตัวเลยอะ
วิ่งหาน้ำหาอะไรไปลาด อืม ทีนี้อาการของคนเจ็บก็คือนางสันตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ขอนแก่นนะคะอยู่ในห้องปลอดเชื้ออาการ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ครับ